ของราคาน้ำมันตอนนี้คนใช้รถก่ายหน้าผากเลยนะฮะ
เพราะว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับ
เดือนกันยายนคุณราคาน้ำมันทุกชนิดปรับขึ้นเจ็ดรอบ
เดือนตุลาคมอีกหลายรอบแล้วก็เมื่อเช้านี้ปรับขึ้น
ทุกชนิดเลยนะหกสิบสตางค์ต่อลิตร
เป็นผลให้ยักษ์ใหญ่รถบรรทุกต่างเขาออกมาเรียกร้องแล้ว
บอกถึงจุดที่มันไม่ไหวแล้วนะครับ
ราคาน้ำมันมันสูงเกินไปนะฮะไม่งั้นเขาอยู่กันไม่รอดแล้ว
ออกตามท้องถนนสายต่างทั่วไทยเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะบรรดารถบรรทุก
โดยเฉพาะที่เขามีการรวมกลุ่มเป็นทั้งสมพันธ์
สหพันธ์หรือสมาคมก็ตามเนี่ยเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับ
โดยประธานสาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะฮะ

วันนี้สมาชิกรถบรรทุกทั่วประเทศกว่าพันคัน

และที่มาเพิ่มเติมไม่รู้อีกกี่คันนะ

จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาล
ความช่วยเหลือผู้ประกอบการขนส่งสินค้ารถบรรทุก
ปรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้า สตางค์แล้วนะฮะ
จึงมีข้อเรียกร้องสามข้อต่อกระทรวงพลังงาน
คือตรึงราคาน้ำมันดีเซล
ให้เหลือลิตรละ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรไปอีกหนึ่งปี

ลดภาษีสรรพสามิตรลง ห้า บาทต่อลิตร

ไม่มีการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตรน้ำมันภาคขนส่ง
ในขณะที่ไทยต้องเสียภาษีในอัตรา ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ต่อลิตร
และเรื่องที่สามคือยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง

ไม่สามารถแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น
ขณะเดียวกันทางผู้ประกอบการก็ไม่ต้องการ
ที่จะปรับราคาค่าขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก

มันมีผลต่อระบบทั้งหมดเลยนะครับ
สำหรับการแสดงพลังเคลื่อนขบวนของสมาชิกรถบรรทุกวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปเนี่ย

เพราะว่ามีเจ็ดจุดใหญ่ทั่วประเทศเลย
จุดที่หนึ่งก่อนฝั่งตะวันออกก็คือบางปะกงถึงบางนา

แล้วก็วกกลับไปทิศทางที่จะกลับไปชนบุรีนะครับ
จุดที่สองเนี่ยสายตะวันตกกันบ้างนะครับ
วิ่งจากราชบุรีมายังพระรามสองมายังถนนกาญจนาพิเศษ
จุดที่สามเนี่ยทางภาคกลางครับ
จะมีรถที่วิ่งจากถนนพุทธมณฑลสาย ห้า จุดที่สี่เนี่ยเหนือคุณ นะฮะวิ่งจากลำปางกำแพงเพชรมาจอดที่ภาคกลางคืออยุธยาเลยนะฮะโอ้โหเส้นทางนี้ยาวนะคุณนะ ค่ะ
ลำปางกำแพงเพชรลงมาเนี่ยนะ

วิ่งจากโคราชมายังหินกองสระบุรี
และจุดที่หกวิ่งจากตะวันออกครับ
แหลมชะบังมายังศรีราชา

ส่วนจุดที่เจ็ดเป็นเส้นอีสานคุณ
พาเลยนะพาเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานี
ทั้งเจ็ดจุดเริ่มวิ่งกันตั้งแต่เช้าฮะ

แต่ยักษ์ใหญ่เนี่ยวิ่งแบบนี้โอ้โห

เขาจะวิ่งค่อยเคลื่อนไปแบบช้า
มันก็จะทำให้รถติดเหมือนกันนะคุณ
ใช่ฮะเคลื่อนช้าแบบนี้เป็นการแสดงสัญลักษณ์ไง

แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน

แต่วิ่งทีละเลนแต่ว่ารถบรรทุกมันยาวนะครับ

ถือว่าเป็นการแสดงออกขั้นที่หนึ่งนะคุณนะ

ไม่ช่วยเหลือตามข้อเรียกร้อง

ซึ่งมีรถกว่า สี่แสนคันทั่วประเทศ

ถ้ามันถึงขั้นสุดคือระดับสิบนะครับ

หลายเส้นทางนะคุณ ใช่ค่ะก็ลงพื้น
ที่ไปอย่างเส้นราชบุรีเนี่ยนะคะ

เลี่ยงเมืองราชบุรีอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดจุดนะ

ราชบุรีเขาประกาศออกมาแบบนี้เลย

ถ้ายังไม่คิดแก้ราคาน้ำมัน

รถบรรทุกแล้วก็รถสิบล้อจากภาคตะวันตก

นายชัยพลแซ่เฮงรองนายกสมาคม

ก็มีการร่วมขบวนเคลื่อนพลค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่อำเภอเมืองราชบุรี

จังหวัดสมุทรสาครถนนกาญจนาพิเศษ
ด่านทางด่วนศรีรัฐถนนบรมราชชนนี
จังหวัดนครปฐมแล้วก็วนกลับมาที่ตั้ง
ซึ่งทางเลขาสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตก
อย่างนายบุญชูกัลยาวุฒิพงศ์ก็บอกนะคะบอกว่าวันนี้
พวกเราตั้งใจเลยมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
อยากจะเรียกร้องให้ภาครัฐดูแลตรึงราคาน้ำมัน
ไม่ได้มีเกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเลยนะคะ
ส่วนเส้นอีสานโคราชสระบุรีก็มีเหมือนกัน
ถนนมิตรภาพนะคุณนะเขาไปรวมตัวกันเลยนะฮะ

แล้วก็เรื่องของภาษีน้ำมันทุกตัวและแก๊ส
ควรจะลดนะฮะเดือดร้อนจากโควิดแล้ว

แตนเอ่ยรถไถเอ่ยรถการเกษตร
เครื่องสูบน้ำต้องใช้น้ำมันลิตรละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

เห็นบางคันนะเขาจะติดป้ายไวนิวข้างรถไว้เลย

ใช่นะฮะทีนี้ทางด้านของรองนายก

อย่างนายสุพัฒนภงพันธ์มีเช่านะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้จริงได้พูดคุยกับตัวแทน
รับฟังข้อเสนอที่อยากให้กระทรวงพลังงาน
และรัฐบาลชะลอปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซล

และยืนยันว่าการชุมนุมวันนี้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์จะไม่เข้ามาในเมืองหรือใกล้กับทำเนียบรัฐบาลส่วนข้อเสนอหลายๆข้อที่อยากให้ตรึงราคาน้ำมันนั้นนะครับวันนี้จะรายงานผลการหารือทั้งหมดให้กับนายกและที่ประชุมครม.รับทราบแต่จะมีข่าวดีหรือไม่นั้นนะฮะยังไม่ขอพูดยืนยันกระทรวงพลังงาน
เข้าใจและเห็นใจผู้ประกอบการภาคขนส่ง
แต่ราคาน้ำมันปรับขึ้นตามราคาของตลาดโลก

ถ้าดูตลาดโลกนะทำไมราคาน้ำมันทั่วโลกถึงปรับขึ้น
ก็บอกว่าคือเศรษฐกิจโลกมันเริ่มคลี่คลายจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้ว
น้ำมันแล้วก็กลุ่มพลังงานมันเลยปรับขึ้นทั่วโลกเลยนะคุณนะ

เซลนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าใช้กับภาคขนส่งกันเยอะเลย
เดือนตุลาคมนี้นะฮะ เดือนนี้น้ำมันดีเซลปรับขึ้นมาแล้วสามครั้ง
ต้นเดือนคือวันที่ ห้า ตุลาคมดีเซลลิตรละ ยี่สิบแปดจุดสองเก้า ก็ว่าหนักแล้วนะ
ปรับครั้งที่สองวันที่ สิบห้า ตุลาคมกลางเดือนอีก หกสิบ สตางค์ต่อลิตรเป็น ยี่สิบแปด
และแน่นอนปรับครั้งล่าสุดนี้นะฮะครั้งที่สามในวันนี้
กลายเป็นลิตรละ ยี่สิบเก้าจุดสี่เก้า ไปซะแล้วนะฮะ
แล้วก็ราคาน้ำมันทุกประเภทก็ปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างที่บอกไปเดือนกันยายนปรับขึ้นเจ็ดรอบทีละ สามสิบถึงห้าสิบ สตางค์
คุณคิดดูว่าเขามีผลสำรวจออกมานะฮะว่าราคาของน้ำมันเนี่ย
ปี หกสี่ เนี่ยท่านนับตลอดทั้งปีนะราคาน้ำมันจะแพงขึ้น สิบ บาทต่อลิตร เกือบ อืม
ปีหกสาม ราคาอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์
ปี หกสี่ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้า สตางค์คุณขึ้นมา เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์เยอะไหม

อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วประเทศเหมือนกัน
สำหรับเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะแต่ก็เชื่อว่าในส่วนที่ดูแลเกี่ยวกับพลังงาน
เขาก็พยายามที่จะตรึงราคากันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะใช้พื้นที่หน้าจอนะคะเป็นอีกหนึ่งข้อเรียกร้อง
ส่งเสียงสะท้อนกันเข้ามาได้ผ่านทางไลน์ทางคอมเมนต์ในโซเชียลด้วยนะคะ